เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเขาจับได้ว่าตัวพี่เขยเนี่ย
มีการแอบตีท้ายครัวกับเมียตัวเองค่ะสุดท้ายอดรนทนไม่ไหว
มีการคว้าเอาจอบทุบตีหัวพี่เขยจนตายสยองคาที่นอน
ก่อนจะมีการหลบหนีไปแต่ท้ายที่สุดก็รวบตัวเอาไว้ได้
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
วันที่หกสิงหาคมตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรี
รุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันในพื้นที่ตำบลช่องสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
บ้านปูนชั้นเดียวกลายเป็นสุสานฝังร่างนายโจ๊กธีรพลส่งมณีวัยสามสิบสามปี
ถูกตีและฟันเข้าที่ใบหน้าและศีรษะหลายแห่งเลือดกระเซ็นไปทั่ว
ตำรวจตามรอยเลือดไปถึงบ้านคนร้ายที่อยู่ห่างไปเพียงสิบเมตร
เป็นบ้านของนายอานนท์สินกลัดหรือเบียร์วัยสามสิบห้าจึงจัดกำลังตามล่า
พยานซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเล่าว่านายโจ๊กมีศักดิ์เป็นพี่เขยของนายเบียร์
ตอนเกิดเหตุโจ๊กอยู่คนเดียวในบ้านภรรยาออกไปส่งลูกที่โรงเรียน
พอกลับมาก็รู้ว่าผัวถูกฆ่าเรียกเพื่อนบ้านช่วย
ตำรวจใช้เวลาไม่นานตะครุบตัวคนร้ายอยู่หมัดหลังจนมุมเบียยอมเปิดปากสารภาพ
อ้างทำไปเพราะความแค้นหลังจับได้ว่าพี่เขยแอบมีสัมพันธ์กับภรรยา
จึงอาศัยที่เผลอตอนพี่เขยหลับถือจอบเข้าไปฟันและทุบหัวจนตายคาที่นอน
แล้วย้อนกลับมาที่บ้านเอาจอบไปล้างคราบเลือด
ก่อนไปทำงานที่อู่ซ่อมรถจนถูกจับ
มาริสาภรรยาผู้ตายเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกเมื่อประมาณหนึ่งปีเธอจับได้ว่านางสาวส้มน้องสะใภ้และเป็นภรรยาคนก่อเหตุ
แอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามี

คือเธอสามีและนางสาวส้ม
ตกลงกันว่าต่างฝ่ายต่างจะเลิกยุ่งเกี่ยวกัน
แต่ระยะหลังยังคิดว่าทั้งคู่คงหวนกลับมาคบกัน
จึงทำให้น้องชายระแคะระคายภรรยาตัวเอง
จนรู้ความจริงแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่

แฟนเขาทำไมนะบอกเลิกไปตั้งนานแล้ว

แล้วก็เลิกไปแล้วใช่ นานหรือยังคะ
ผู้หญิงมากราบตีนปางด้วย

ขอโทษว่ายังไงคะ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายคุมตัวในเบียร์ไปทำแผน
งานนี้หลายคนเห็นใจนายเบียร์
แต่หลายคนก็บอกว่านี่ไม่ใช่หนทางแก้ปัญหา
ก่อคดีฆ่าย่อมมีปลายทางอยู่ที่คุก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน